เราไปดูที่ระยองกันบ้างนะฮะ
ทางระยองตอนนี้ก็มีความเข้มข้นในมาตรการต่าง
แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดสีแดงด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้มีผู้สิทธิ์ข่าวถามทางด้านของรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ
ถามว่าพื้นที่ระยองและพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ย
จะดำเนินการอย่างไรที่มีความเข้มข้นมากกว่านี้หรือเปล่า
มีการล็อกดาวน์จังหวัดภาคตะวันออกหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามแล้วก็มีคำตอบจากรัฐมนตรีช่วยด้วย
คุณตีสาธิตก็บอกว่าอาจจะมีการเสนอ
ให้มีการล็อกดาวน์จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออก

ล็อกดาวน์คือปิดพื้นที่ในการเดินทางเข้าออกเลย

แต่จะเป็นการเสนอต่อสบค.
ทีนี้เราก็ดูมาตรการของจังหวัดก่อน
ที่จังหวัดระยองตอนนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าสะสม
อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก รายแล้ว แล้วก็เสียชีวิตสะสม หนึ่ง รายนะครับ
ในจำนวนผู้ป่วยเฉียดจะเข้าหลัก สี่ร้อย คนละคุณ
ภายในเวลาเพียงแค่สัปดาห์เศษเท่านั้นเอง
ทำให้ทางจังหวัดนะครับตอนนี้ออกคำสั่งฉบับที่สาม
เพื่อรับมือและยับยั้งการประบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งถือว่าเป็นการชิงควบคุมพื้นที่อย่างเข้มข้น
ก่อนที่คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
จะนำเสนอให้แก่สบคในเรื่องของการล็อกดาวน์สามจังหวัด
ภาคตะวันออกคือชนบุรีระยองและจันทบุรี
ที่เมื่อวานนี้การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าจะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ
โดยทางจังหวัดได้ออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติม
นี่ที่เห็นหน้าจอปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติม
อะไรยังไงคุณผู้ชมลองอ่านดูนะครับ
ซึ่งคำสั่งจะมีผลบังคับใช้คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
เรื่องนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและโรงแรมออกมาแสดงท่าทีเห็นด้วยนะ
กับเรื่องของการควบคุมพื้นที่เป็นพิเศษ
ถามว่าบางคนเห็นด้วยกับการล็อกดาวน์จังหวัดระยองเลยไหม

ซึ่งนายยานยนต์อรุณเวชเศษนะครับประธานชมรมผู้ประกอบการ
เรือเร็วข้ามเกาะเสม็ดและเจ้าของรีสอร์ทบนเกาะเสม็ด
ก็บอกว่าในช่วงเทศกาลหยุดปีใหม่คือมันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยคุณ
บรรยากาศบนเกาะเสม็ดเงียบเหงาครับ
เช่นเดียวกับท่าเรือข้ามเกาะเสม็ดเงียบตามไปด้วย
ไม่มีคนข้ามเรือข้ามฟากเลยฮะ
รวมทั้งร้านค้าขายของฝากปิดตัวไปโดยปริยาย
ขายของไม่ได้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ
อย่างไรก็ตามก็วอนให้รัฐมีมาตรการออกมารองรับ

เพราะผู้ประกอบการคงแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว
หากสถานการณ์การประบาดของโรคยืดเยื้อออกไปนะครับ
ทางด้านของที่ปรึกษากิติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดระยอง
ก็คือนางอนุชิดาชินศิริปภาก็ยอมรับนะครับว่า
การระบาดรอบใหม่สาหัสกว่าเดิมสาหัสสกันเลยแหละ
หลังจากที่ผ่านมาผู้ประกอบการกำลังพยุงตัว

แต่ต้องล้มนะคุณ

ยังไม่ทันลุกได้เต็มตัวเลยนะครับล้มฟุบลงไปกองกับพื้นอีกแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าจะยืดเยื้อยาวนานแค่ไหน
ซึ่งถ้าล็อกดาวน์เพื่อแก้ปัญหา
ก็ยังดีดีกว่าปล่อยให้ปัญหามันยืดเยื้อ
งั้นผู้ประกอบการภาคธุรกิจชาวระยองตายแน่นอน

เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้
ในความคิดคุณผู้ชมนะควรจะยังไงต่อดี
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูภาพภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ให้ดูรูปนี้หน่อยเนี่ยสวยไหม
สวยงามฮะคุณเอาเรื่องดอกไม้มาขั้นทำไมฮะ
ใช่ค่ะแต่ต้องฟังให้จบค่ะเห็นดอกไม้สวยแบบนี้
ใช่ว่าเราจะชื่นใจได้ต้องบอกก่อนว่านี่คือต้นพิทูเนียเวฟนะคะ
เป็นเกษตรกรในพื้นที่อำเภอภูเรือเนี่ยเขาปลูกมากที่สุดในจังหวัดเลย
แล้วดูสิออกดอกสวยงามบานสะพรั่ง
เตรียมแล้วส่งขายได้เลยให้กับลูกค้า
แต่เขาถูกยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าโควิดรอบนี้มันระบาดไงคะ
แล้วชาวสวนบางคนเนี่ยนะเขาปลูกแล้วยังไม่ได้ทันได้ขายเลยอะ
พิษโควิดก็ขาดทุนเป็นหนี้อีก
แล้วก็เลยอยากที่จะให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือด้วย
โอ้โหดูสิดอกไม้แบบนี้
ความจริงถ้าเกิดว่ามีคนสั่งซื้อนี่คือก็ได้เงินเพียบเลยนะ
แต่พอถูกยกเลิกออเดอร์นี่เขาไปต่อไม่เป็นเลยค่ะ
เราก็ไปคุยกับเจ้าของสวนน้องพอสก็คือคุณวิชิตโสประดิษฐ์
สวนนี้ตั้งอยู่ตรงถนนสายด่านซ้ายภูเรือ
ก่อนจะถึงบ้านกกโพแสนเอี่ยมที่อำเภอภูเรือนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยรู้ไหมต้นพิทูเนียเวฟ
สายพันธุ์ที่มีดอกใหญ่ดอกดกแข็งแรงแบบนี้
เป็นไม้เลื้อยในกระถางแขวนกิ่งก้านยาว
ต้นหนึ่งก็ขายประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะคะ ในช่วงก่อนถึงหน้าหนาว ครับ
สักประมาณตุลาพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยนะดอกไม้เขายังบานไม่เต็มที่
แม้ว่าจะขายได้ดีแต่ก็ราคาก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ
แต่พอช่วงสิ้นปีจนถึงต้นปีนี้ดอกไม้บานเต็มที่แล้วไง
ทางคุณวิชิตเขายังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหขายดีแน่
แต่กลับมาเจอพิษโควิดก็เลยขายไม่ดี
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะอยู่แถวกรุงเทพแถวนครนายกคลองสิบห้า
นนทบุรีบางใหญ่ขอนแก่นรวมถึงหน่วยงานรัฐ
เขาจะเอาสั่งต้นพิทูเนียเวฟเนี่ยนะคะไปจัดงานไปประดับรีสอร์ทประดับแหล่งท่องเที่ยว

อย่างนักท่องเที่ยวที่จะซื้อไปปลูกที่บ้านคนละสักสิบยี่สิบกระถางเนี่ยมันก็ลดลง
เพราะนักท่องเที่ยวเองก็ไม่อยากใช้จ่ายเงินก็จะซื้อเหลือประมาณแบบกระถางหนึ่งห้ากระถางแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่ขายนะยังไม่ได้ทุนคืนเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ไม่รู้ว่าโควิดมันจะระบาดไปอีกนานแค่ไหน
คือเขาก็บอกนะอยากให้คนที่ดูข่าวนี้มาอุดหนุนชาวสวนหน่อย
ดังนั้นค่ะเราก็จะบอกคุณผู้ชมเลยละกันนะคะ
ใครสนใจโทรศัพท์ไปได้สอบถามรายละเอียดได้ให้เบอร์ของคุณวิชิตเอาไว้
เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หก หนึ่ง นะคะ
อันนี้ที่จังหวัดเลยนะครับผมขอย้อนนิดนึงเรื่องของระยองนะครับ
เพราะมีเหตุผลบอกว่าการระบาดระลอกใหม่ถือว่ารุนแรงมากกว่าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ติดเชื้อขยายวงกว้างคุณขั้นตอนการติดตามผู้ป่วยผู้สัมผัสผู้มีความเสี่ยงเนี่ย
ไม่สามารถดำเนินการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือยอมรับตรงนี้เลย
เพราะว่าบางคนบางส่วนไม่มารายงานตัวไม่เข้าระบบการรักษาไม่เข้าระบบการกักตัว
นี่ไงคุณก็คือปกปิดข้อมูลเพราะว่าบางคนไปบ่อนมาเขาก็เลยไม่อยากเปิดเผย
ทีนี้รัฐมนตรีช่วยบอกว่าการประชุมของทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ
มากกว่าไอ้แปดข้อกำหนดที่ออกมาในการกำหนดไว้
ว่าพื้นที่สีแดงจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะ
จะหมายถึงเรื่องการเดินทางเป็นสำคัญด้วย
ก็คือปิดกั้นพื้นที่ทางเข้าชนบุรี
ทั้งเส้นทางมุ่งสู่ภาคตะวันออก
จากเขตปราจีนบุรีที่เชื่อมต่อทางชมบุรีทางภาคตะวันออกเลย
แล้วก็เรื่องของมอเตอร์เวย์ถนนบูรพาวิถี
อาจจะคนในออกไม่ได้คนนอกก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
รอฟังความชัดเจนเรื่องการล็อกดาวน์ภาคตะวันออกตรงนี้ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ

จริงเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินก็บอกนะ

เพราะว่าเวลาที่ล็อกดาวน์แล้วเนี่ยจริงมันยังมีคนฝ่าฝืน
แล้วก็ทำผิดอยู่ดีแต่ว่าคนที่ได้รับผลกระทบ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่สุจริตชนนะคะ

เรียนรู้จากการล็อกดาวน์รอบแรกมาแล้ว
มีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจและความเสียหายของประเทศนะครับ